ไปดูวิถีชาวเลที่ระยองอย่าเพิ่งอิ่ม

นี่พี่เขาก็ไปกินสดให้ดู
แต่แต่บางคนน่ะเห็นหน้าตาของ เพรียงทะเล อาจจะแบบ ไม่ค่อยกล้ากินไง เออเออปุ้ยนี่แหละครับเพรียงทะเล เออนะฮะ อะดูดูดูเขาหาก่อนนะนี่ เออจริงปุ้ยก็ไม่กล้ากินนะ
ที่ตำบลปากน้ำประแสอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับน้ำขึ้นแล้วนะฮะ

เอามาผ่าลำตัวออกผ่าเอาไส้ข้างในเอาอะไรข้างในออก
ล้างล้างที่ไหนอะก็ล้างน้ำทะเลนั่นแหละล้างสะอาดสะอาดเลย
กินสดก็ได้นะครับกรอบอร่อยผมก็เคยกินนี้
หรือถ้าใครจะไม่สดแบบนั้นไม่สดแบบนั้นนะ

น้ำจิ้มพริกเกลืออร่อย น้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้
สดนะนะหรือถ้าใครอยากจะออกแนวญี่ปุ่น
จิ้มวาซาบิโชยุวาซาบิก็ได้
แต่ปุ้ยอยากกินสุกใช่ไหมนี่ปุ้ย
กะเพราก็ได้ผัดชาก็ได้
แต่ที่ดีที่สุดคือถ้าเมนูเขาบอกว่าต้องต้มส้มระกำเปรี้ยว
เขาบอกว่าไอ้ส้มระกำหรือว่าความเปรี้ยวของระกำเนี่ย
มันเข้ากับเพลียงทะเลที่สุดเลยนะ

นี่นี่นี่นะฮะ
เขาบอกว่าสรรพคุณเนี่ย มันเหมือน เพิ่มพลัง

แต่แต่กินกับไอ้นี่ดีกว่ากินกับ